สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้ก็คือครอบครัวของป้ารุ่งนะครับ

พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทั้งสี่ท่านเคยดูรายการเกมต่อชีวิตใช่ไหมครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูต้องขึ้นมาเล่นเกมเองแล้วนะ

สมกับที่เรามุ่งมั่นมาทำเพื่อครอบครัวของเราในวันนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
เชิญป้าลุงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง

ในห้าเรื่องนี้ที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
เดี๋ยวผมจะให้ป้าดูทั้งหมดห้าเรื่อง
ป้าจะต้องเป็นคนกำหนดว่าป้าจะตอบเรื่องไหน
ป้าต้องกำหนดเรื่องที่เหลือเอาไว้ว่าจะให้ใครเป็นคนตอบ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดนนทบุรี
เรื่องที่สองร้านป้ารุ่ง
เรื่องที่สามน้องบิ๊ก
เรื่องที่สี่เพลงลูกทุ่ง
เรื่องที่ห้าทงชาติ
ถ้าพร้อมแล้วป้ารุ่งเลือกที่จะตอบข้อแรกเรื่องอะไรครับ

ป้าลุง ขายอาหารตามสั่งใช่ไหมครับ

เมนูเด็ดของร้านเราคืออะไรครับ
คะน้าหมูกรอบค่ะขายดีมากค่ะ
ป้าจ๋าถ้าเช่นนั้นเราก็คงจะไม่ยาก
เพราะว่าคำถามในเรื่องนี้คือ
ผักชนิดใดไม่ได้อยู่ในรูปป้ายราคาอาหารของร้านป้ารุ่ง
ตัวเลือกที่หนึ่งผักชี
ตัวเลือกที่สองผักกาดขาว
ตัวเลือกที่สามกะหล่ำปลี
ตัวเลือกที่สี่ข้าวโพดอ่อน

ข้อที่สี่ค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ข้าวโพดอ่อนครับ

เพราะว่าป้าอยู่ที่ร้านนี้มานะครับ

ป้าจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงจะเลือกเรื่องไหนให้กับลุงแว่นขึ้นมาตอบครับ
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดนนทบุรี

เลือกเพลงลูกทุ่งให้ตาแว่นค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงลูกทุ่งให้ตาแว่น

เชิญลุงแว่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็ฟังได้ทุกเพลงครับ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

ว่าฟังได้ทุกเพลงครับ ใครใน
บ้านชอบคุณจินตลาภูลาภ
บ้างครับ ลุงแว่นไอ้เจ้าบอล
ยกมือใหญ่เลยยกมือด้วยอายด้วย

เป็นซุปเปอร์สตาร์นักร้องลูกทุ่งหมอลำ

คลองใจมหาชนมานานแสนนานเลย
แล้วเสียงของพี่จินตรานี่ก็คือเอกลักษณ์จริง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ศิลปินคนใดต่อไปนี้ที่จินตลาภูลาภ
ไม่เคยมีผลงานเพลงร่วมกัน
ตัวเลือกที่หนึ่งเวสป้าอาสยาม
ตัวเลือกที่สองเบิร์ตทงชัย
ตัวเลือกที่สามชายเมืองสิง
จินตลากับเบิร์ดธงชัยนี่พอได้ยินอยู่
แล้วก็กับไอ้เฉลิมพลมาลาคำนี่ก็
น่าจะเพราะเขาร้องร้องสไตล์เดียวกันนะครับ
แต่จะมีมีวัดใจระหว่างไอ้เพชรป้าอาสยามกับชายเมืองสิงห์
แว่นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งเวสป้าอาสยามครับ

ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ยาแสงครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดนนทบุรี

น้องติ๊กครับ
ขอเชิญย่าแสงขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
บิ๊กมีบัตรประจำตัวคนพิการไหมครับ

ก็เกี่ยวกับข้อมูลที่อยู่บนบัตรประจำตัวคนพิการของน้องบิ๊กนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บัตรประจำตัวคนพิการของน้องบิ๊กจะหมดอายุในเดือนใด
ตัวเลือกที่หนึ่งเดือนกันยายน
ตัวเลือกที่สองเดือนตุลาคม
ตัวเลือกที่สามเดือนพฤศจิกายน
ตัวเลือกที่สี่เดือนธันวาคม
ถือบาทไม่ถือแต่ไม่เคยสนใจ เลยเดาเอา
พร้อมแล้วย่าเลือกตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สามเดือนพฤศจิกายนครับ
ย่าเหลือ สุดหล่ออีกคนนึง ต้องขึ้นมาต่อชีวิต
ย่าจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องบอลสุดหล่อขึ้นมาตอบครับ
ระหว่างเรื่องจังหวัดนนทบุรีและเรื่องทงชาติ
ทำไมถึงเลือกทงชาติให้กับน้องบอล
ลุงจะจะตอบได้

ขอเชิญน้องบอลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณย่าเลือกเรื่องทงชาติให้เราเราคิดว่าเราเชี่ยวชาญไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ยากสำหรับลูกเลยเอ้ยบอลเอ้ย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้คือทงชาติของประเทศอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกัมพูชา
ตัวเลือกที่สองเมียนมาร์
ตัวเลือกที่สามลาว
ตัวเลือกที่สี่เวียดนาม
ผมมองเห็นงานในในในโลกของพม่าครับ

ว่าเราจะได้ทุนสูงสุดไปต่อชีวิตถึงหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับเอาใจช่วยครอบครัวของป้ารุ่ง

ในช่วงหน้ามาฟังเฉลยไปพร้อมกันครับ

ภาพนี้คือทงชาติของประเทศอะไร

ถูก